คุณผู้ชมว่าเวลาเสพข่าวทางโลกโซเชียลมีเดีย

อ่านได้แต่อย่าเพิ่งแชร์รอ
รอให้ข้อมูลมันชัดเจนก่อนนะคะ
เพราะว่ามีเรื่องแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเรื่องหนึ่งค่ะ
ก็คือเขาบอกว่าคุณแม่มีลูกเป็นลูกสาวอายุสิบเอ็ดขวบ
แล้วถูกพี่สะพ้ายของตัวเองหลอกลูกสาวเนี่ยไปค้ากาม
แต่ก่อนจะค้ากามบอกให้ดมยาเคก่อนให้มีอาการมืนเมา
และหลังจากนั้นไปค้ากามให้ผู้ชายสามคนแล้วก็ติดเชื้อซิฟิลิสนะคะ
เรื่องนี้ถูกแชร์ในเพจนี้นะคะที่คุณผู้ชมอ่าน
ข่าวนกกระจอกเขาบอกเป็นเหตุสะเทือนใจเลยค่ะ
เพจนี้เขาบอกได้รับการร้องทุกข์จากคุณแม่รายหนึ่ง
ระบุว่าลูกสาวอายุสิบเอ็ดขวบถูกพี่สะพ้ายหลอกไปขายบริการหลายครั้งเลย
ถ้าไม่ทำจะให้คนมาทำร้ายร่างกาย
ล่าสุดน้องมีอาการตุ่มขึ้นตามตัวทางบ้านก็เลยพาไปหาหมอ
หลังจากนั้นน้องก็ร้องไห้แล้วก็ยอมเล่าความจริงให้คนในครอบครัวฟังนะ
บอกว่าหลอกให้ดมยาเคก่อนหลังจากนั้นอาการมืนเมา
แล้วก็พาไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชาย
หลังจากเสร็จกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องจะได้เงินห้าร้อย
ส่วนพี่สะพ้ายได้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
น้องเล่าให้คุณแม่ฟังบอกว่าถูกหลอกไปทำแบบนี้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง
อันนี้ยังย้ำว่าเป็นเรื่องที่เขาแชร์ในเพจอยู่นะคะเล่าให้ฟังก่อนนะ
เบื้องต้นแม่เด็กเขาไปแจ้งความที่สพพระสมุทรเจดี
เอาผิดกับพี่สะพ้ายแล้วก็ชายอีกสามคนที่มากระทำกับลูกสาวของตัวเอง
แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้นะคะบอกว่าตอนนี้ครอบครัวกำลังถูกคุกคาม
และดักทำร้ายร่างกายทำให้แม่ต้องหอบลูกอีกหนึ่งคนอายุสี่ขวบ
หนีออกจากบ้านและทีมงานจากเพจเนี้ยเพจข่าวนกกระจอกเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือหาที่พักให้ชั่วคราว
ทีมข่าวของเราเข้าไปตรวจสอบนะคะที่โรงพยาบาลบางจากนะคะ
เขาบอกว่าเป็นจุดที่เด็กถูกนำตัวมารักษาไปพูดคุยกับพ่อและแม่ของเด็ก
เขาเปิดเผยว่าตอนนี้อาการโดยรวมก็ดีขึ้นสภาพจิตใจก็ดีขึ้น
จากการตรวจร่างกายของแพทย์พบว่าหลานเป็นซิฟิลิสจริง
แล้วก็บอกว่าน้องประจำเดือนไม่มาสองสัปดาห์ท้องหรือเปล่า
ครอบครัวย้ำว่าไม่โรคอื่นไม่แทรกซ้อนขึ้นมาและไม่มีการตั้งคันด้วย
ข่าวทั้งหมดที่ออกไปเนี่ยเป็นเรื่องโอละพ่อ
จริงหลานไม่ได้ถูกหลอกไปข่มขืนตามที่แม่เด็กไปแจ้งความ
เรื่องยาเสพติดที่ให้ดมยาเคก็ไม่เป็นความจริงด้วยนะคะ
แม่เด็กตอนนี้หลบหนีพร้อมกับลูกคนที่อายุห้าขวบ
ลูกสาวก็ไปแจ้งความไว้แบบนั้นเนี่ยนะคาดว่าน่าจะมาจากอาการทางประสาท
จิตหลอนก็เลยพูดไปแบบนั้นขอยืนยันว่าเรื่องทั้งหมด
ไม่เป็นความจริงนะคะนี่เป็นข้อมูลที่เปิดเผยมาล่าสุดนะคะ

ไปนู่นไปนี่จริงไหมไม่จริง ก็คือเขาเป็นโรคจิตนะครับ
พอเขาระแวงใครเนี่ยก็คือเขาพี่น้องกันเนี่ย
เขาก็อยู่ด้วยกันคือแฟนเขาเนี่ยทางทางลูกน้องลูกสะพ้ายผมมา
มาคุยอย่างนี้บางทีก็ขึ้นจิตเขาก็หึงเลย
หึงไปเลยอย่างเงี้ยเลยอย่างเงี้ย เขาเป็นมะเร็งด้วย มะเร็ง
สุดท้ายที่ไหนที่ปากมดลูก
เป็นมะเร็งตั้งแต่มดลูกด้วย แสดงว่าส่วนส่วนส่วนโรคมะเร็ง ครับผม
ที่เขาพูดคือเรื่องจริงจริงแต่เรื่องที่ว่าหลานเนี่ย
ที่ไปนู่นไปนี่ไม่จริงไม่จริงไม่จริงเมื่อกี้ก็สอบแล้ว
สอบถามละเอียดเลยไม่ใช่เลย สรุปแล้วนะคะข้อมูลนี้
บางข้อมูลก็จะต้องตรวจสอบก่อนนะเกี่ยวกับเรื่องของถูกหลอก
ค้าประเวณีจริงหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเขาจะตรวจสอบให้นะ
แต่กรณีเกี่ยวกับอาการของน้องที่เป็นเด็กอายุสิบเอ็ดขวบเนี่ย
ที่บอกว่าติดเชื้อซีฟิลิสอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ
ไปได้ข้อมูลนี้มาจากนายแพทย์วัญชัดชินสุวาเท
เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางจากค่ะวันนี้เปิดโต๊ะแถลงข่าว
โต๊ะแถลงข่าวเลยนะคะเปิดเผยว่าอาการน้องก็ดีขึ้น
ไม่เป็นไข้แล้วตกเขาลดลงโดยรวมก็คือดีขึ้นมากแล้วแหละ
สันนิษฐานว่าน้องถูกข่มขืนมาจริงหรือไม่
จากการตรวจสอบคุณหมอบอกก็พบร่องรอยเหมือนกันนะ
ของการมีเพศสัมพันธ์ การตั้งคันเนี่ยไม่มี
และไม่มีการติดเชื้อ เอช ไอ วี แต่พบการติดเชื้อซิฟิลิสนะคะ
ซึ่งคาดว่าจะเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ โดยหลังจากนี้จะให้ยาฆ่าเชื้อประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์
ฟังเสียงคุณหมอหน่อยค่ะ ที่รับแจ้งจากห้องฉุกเฉินก็คือมาด้วยเรื่องของปวดท้อง
แล้วก็มีตกขาวผิดปกตินะครับพวกนี้มันจะมีกลิ่นนะครับ
แม่เนี่ยก็เลยพาน้องมาดูเรื่องนี้ก็มีร่องรอยเก่านะครับเท่าที่ทราบก็คือมีร่องรอยเก่า
แต่ว่าเราก็ส่งตรวจเพิ่มเติมไปนะครับก็ไม่พบว่ามีการติดเชื้อรุนแรงอะไรนะครับ
มีเรื่องของซิฟิลิสอย่างที่ทราบในข่าวกันนะครับเพียงอย่างเดียวนะครับ
สรุปแล้วข่าวนี้ที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ข้อมูลแรกคือเด็กอายุ สิบเอ็ด ขวบ ถูกล่อลวงไปค้าประเวณี
อันนี้คุณตาของครอบครัวยืนยันว่าไม่เป็นเรื่องจริงนะ
อาจจะเกิดจากการที่แม่มีอาการจิตหลอนแล้วก็ไปแจ้งความอย่างนั้น
และจากการตรวจสอบของแพทย์ยืนยันว่ามีร่องรอยการมีเพศสัมพันธ์
แต่ยังไม่ได้ยืนยันออกมาว่าเกิดจากการข่มขืนจริงหรือไม่